นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุ
ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก
ออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก

สีสันมันดูน่าสนุก

มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก

นั่นแหละรถมหาสนุก
ไม่ใช่รถตุ๊ก
รถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก
ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊ก
เขียนข้างรถรถมหาสนุก

ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหา

มาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้น

รถ มหา สนุก รถมหาสนุก

ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพี่โน่
โอ้โหมีความสุขมากๆเมื่อมาเชียงใหม่

สำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหม

สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่

แล้วก็มีการเพิ่มไฟส่องสว่าง
เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวแล้วก็ชุมชนด้วย
แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยากให้หลาย ๆ คนกลับมาเที่ยวจริง ๆ
เพราะว่าตอนนี้นะสำหรับคนไทยนะที่พักก็ถูก
แออัดไม่พลุกพลาดสนุกมากว่างมาเที่ยวเชียงใหม่กัน

สำหรับแขกรับเชิญของเราวันนี้ที่มาร่วมสร้างความสนุกที่ประตูท่าแพนี้มีใครบ้างครับ
มีพี่เสนาหอยพี่ชาบนสถานนท์แล้วก็พี่เป้อารักษ์ สีสันมันดูน่าสนุก
มาแล้วนะครับ สวัสดีครับ ต้องถามก่อนเลยว่าทั้งสามคนนี้มาเชียงใหม่บ่อยไหม
ส่วนใหญ่มาทำอะไรครับถ้าคุณหอยไม่ได้เที่ยวผับ
คือผมถือว่าเป็นบ้านเลยแล้วกัน จริง ๆ แล้วในช่วงโควิดก็ไม่ค่อยได้มา ใช่
พอมาปั๊บโหอะไรเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน

เมื่อก่อนนี้มาบ่อยมากค่ะมาถ่ายละครค่ะแต่ว่าหลังจากช่วงโควิดก็ไม่ค่อยได้มา
ครับผมมาบ่อยเช่นเดียวกันครับมีเพื่อนๆหลายคนอยู่ที่นี่
เป็นเป็นเหมือนกับเป็นประกอบอาชีพที่นี่เลยครับเป็นคนที่นี่หลายคนครับ
ที่เนี่ยมันดี มากตรงที่นี่ คุณมีเพื่อนอยู่ที่นี่ประกอบอาชีพอยู่ที่นี่

ผมมีเพื่อนอยู่ที่นี่เต็มเลยมันไม่ประกอบอาชีพอะไรเลย
ไม่ทำไมไม่ประกอบอาชีพ ทำไมเขา มันไม่

สมัยก่อนชอบปีนเขาครับแต่ว่าตอนนี้ ไม่ได้ปีนแล้วไปปีนเธอแทน อ่า
เอ่อหอยครับคุณ นี่คนนี้ ไม่มีใครสนใจกูเลย

หอยครับประสบการณ์การปีนมะพร้าวของคุณเป็นไงบ้างครับ

เอาเป็นว่าตอนนี้พร้อมนะ พร้อมครับ
ให้ทุกคนไปนั่งประจำที่สบายๆอยู่กับน้องๆที่เชียงใหม่กันเลย
ครับ
ดารามหาสนุกทั้งสามจะต้องช่วยกันล้วงลับข้อมูลให้มากที่สุด
จากปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข
โดยมีเวลาให้สามนาทีเพื่อค้นหาว่า
คือปริศนามหาสนุกตัวจริง วันนี้หนูได้ข่าวมาว่าที่เชียงใหม่เนี่ยเขามีวงนักร้องประสานเสียงค่ะ รถมหาสนุกของเราวันนี้จะให้พี่ๆทั้งสามคนตามหาว่าใครกันแน่ที่จะเป็นนักร้องประสานเสียงตัวจริง วันนี้ นี่เหล่าบรรดา
คนที่เป็นเขาเรียกอะไรนะคอพอก คอรัสเหรอ ครับโอ้ ขอบคุณที่แก ไอ้หอยก็ไม่ช่วยกูเลย อ๋อคอรัสฮะมันไกลกันอะผมจะแก้ว่าคอห่านด้วยซ้ำไป อ้าวถ้าอย่างนั้นเรามาพบกับปริศ
นาของเราทั้งสามคนเลยครับ
สามคนแนะนำตัวเริ่มจากหมายเลขหนึ่ง

ทำไมถึงมาร้องเพลงครับถามน้องน็อตก่อน
เพราะผมชื่นชอบในการร้องเพลงประสานเสียงครับ
ว่ามีเสน่ห์และโดดเด่นครับ
นี่ควบกล้ำนี่สุดยอด ประสานเสียง
โอ้โห มาน้องกัน
พอดีว่าที่โรงเรียนเนี่ยมีการจัดละครเกี่ยวกับแบบ musical อะไร เนี้ยค่ะ อืม
แล้วแบบได้ลองมาร้องดูแล้วแบบอุ้ยมันทัชใจมากเลยค่ะ Touch.
ก็เลยได้ลองเข้ามาลองประสานเสียงดูค่ะ

ส่วนตัวชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
พอมีโอกาสเข้าโรงเรียนที่มีวงประสานเสียงก็เข้าไปเลยครับ

คณะนักร้องประสานเสียงของเราจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับมช.

อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ ยี่สิบ ปี ยี่สิบปียี่สิบเอ็ด

พิจารณาดูคร่าว เฮ้ยอย่าโกหกสิ
ไม่ได้สิทธิ์ของเขาสิทธิ์ของเขา นี่มาเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงที่หนึ่งกันเลยกับช่วงล้วงลับมหาสนุกนะคะ
เดี๋ยวหนูจะมีเวลาให้เนี่ยสามนาที
ให้พี่ๆนี่ถามเลยถามอะไรก็ได้
แล้วก็พิจารณาเอาเองว่าใครกันแน่ที่จะเป็นตัวจริง

เบอร์หนึ่งฮะ คุณอยู่คณะอะไรครับ ค่ะคณะวงประสานเสียงววนสชมครับ

ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ไม่ได้สิครับคุณเรียนคุณต้องรู้
เอาผ่านครับต่อครับ เอาผ่านรีบผ่านทำไม
ทำไมว่าคุณมาซักเยอะ คุณมีพิรุธ
ทำไมถ้าอูหูคือไม่ทำครับอ้าวคุณนี่อีกมีโลตพี่นี่ก็อีกมีโลตนะ
ทำไมอะก็สิทธิ์ของผมอะเออผมคุมเกมอยู่อ้าวคุณเป้ครับเร็ว
คนไหนเป็นพิเศษ ชอบพี่เป้
มีไว้ควบคุมการประสานเสียงครับ

เบอร์สองละครที่เล่นในชมรมล่าสุดชื่อเรื่องอะไรครับ

คนที่ร้องเพลงเพี้ยนมันเกิดขึ้นเพราะอะไรฮะ

เมื่อไรจะมีใครใคร พอพอพอพอพอพอพอ

ช่วยร้องเพลงให้ฟังสั้นสักหนึ่งประโยคได้ไหมคะ

หมายเลขหนึ่งปกติชอบเต้นท่าไหนครับ

เป็นไงครับ
เบอร์สามครับผู้ประพันธ์เพลงคลาสสิก
ลองลองยกตัวอย่างมาสองคนครับ

เบอร์สองครับเวลาคุณวอร์มเสียงก่อนที่จะขึ้นไปคอรัสเนี่ย

หมดเวลาผมบอกแล้วให้รีบถาม

คำถามกับคำสั่งนี่ไม่เหมือนกันนะ
ให้ถามก็ถามคุณบอกให้เขาร้องเพลงนี่มันเป็นคำสั่งนะ
ให้ไม่ได้เออเพราะคำถามคือต้องถาม อะเดี๋ยว
ต้องบอกว่าสามคนนี้ มีพิรุธทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะเบอร์หนึ่งเนี่ยอายุสิบ

ผมเชื่อว่าเขาอยู่ต่างคณะ
แต่ไปเข้าชมรมร้องประสานเสียง
เอาคิดว่าคนไหนปริศนาคนไหน
คือตัวจริงนักร้องประสานเสียงครับ

คุณหอยเชื่อว่าเป็นหมายเลขสองกับหมายเลขสาม
คุณชามน่าจะเป็นหมายเลขสอง
ส่วนคุณเป้สองกับสามเช่นกัน
เอ้าอย่างนี้ยังไม่รู้นะครับใครเป็นใครท่านผู้ชม

คิดไปก่อนแต่ช่วงนี้ชมสิ่งที่น่าสนใจ
เดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อครับ

ห่อกลับ บ้าน ชอบ ห่อกลับบ้าน อันนี้หนึ่งอย่างครับ
แต่เนี่ยห่อสมัยคุณหอยวอร์มเสียง
ฮีฮีฮีฮีฮีฮี นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ก็มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถ
ครับกลับเข้าสู่รายการในช่วงจับผิดมหาสนุกกัน
สำหรับช่วงนี้ นะครับแขกรับเชิญของเรา ค่ะ
ไม่ต้องถามไม่ต้องถามอะไร
เพราะว่าผมจะเป็นคนถามตอบหาข้อมูลให้พวกคุณ
คุณคอยจับผิดอย่างเดียวครับ
ช่วงจับผิดมหาสนุกในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้ง
จะต้องจับผิดปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข
ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ
แต่อาจจะจริงหรือหลอกก็ต้องคอยจับผิดกันดู
ว่าในรอบนี้ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
เบรกแรกพวกคุณอยากให้เขาร้องเพลงมาก

เพราะฉะนั้นเบรกนี้เอาไปเต็ม
ผมจะโชว์เทคนิคการร้องเพลงของน้องๆทั้งสามคน

แล้วเก็บไว้เป็นข้อมูลในการทายครับ
เริ่มที่หมายเลขหนึ่งไป

อ๋อเหรอครับ เชิญครับเริ่มครับ

และหมายเลขสามครับ

เอางี้เดี๋ยวจะไม่ชัดเจน

รู้ไปเลยว่าเวลาประสานเสียงมันเป็นยังไง

ด้วยกันเสียที อ้ายนี้ถ้ามา
จาดเมินหักสาวเหลือเกิน ไปหาเงินเฮียก่อน ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
สาวสาวไอ้คนจนจน บ่มีรถยนต์ขี่ควาย
ใจอาย ไปขายควายเฮียก่อน
ตอนย้อนตาตอนย้อนตา
ตอนหย่อนตอนหย่อนตอน

เป็นไงครับหลังจากที่ได้ทดสอบกันไปแล้วครับ

เดาไม่ออกเลยครับทุกคนร้องเพลงได้หมดเลยครับ
อย่างที่พี่เป้บอกค่ะเป็นได้ทุกคนเลย
ไม่แน่ใจว่าคนไหนอยู่ในคณะประสานเสียง
ทั้งคุณชามแล้วก็คุณเป้นี่เรียกได้ว่าอ่อนประสบการณ์มาก

เมื่อกี้หลังจากที่ทดสอบการวอร์มเสียงแล้วก็การร้องเพลงแล้วเนี่ย

เบอร์หนึ่งเนี่ยเขาชอบกินข้าวที่บ้าน
เพราะน้องเขาเขาวอร์มเสียงด้วยใช้คำว่า
ห่อ ห่อห่อห่อห่อห่อห่อห่อห่อห่อ

ส่วนอันที่สองเขาใช้ลา

เพราะว่ามีผู้ชายลาไปจากชีวิตของเขา

ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า
คือคุณหอยเนี่ยต้องเรียนมาครับผมแต่เนี่ยห่อนี่ลานิฮา
สมัยคุณหอยวอร์มเสียงผมเจอเขาตั้งแต่เด็ก
เป็นยังไงคะพี่โน่ ฮีฮีฮีฮีฮีฮี ครับผม
เออคุณ ผมเลิกใช้โน้ตนี้นานมาก คุณยังจำได้เหรอเนี่ย ครับผม อ๋อเหรอครับ จำได้ตั้งแต่คุณเด็กๆเลยครับคุณเป็นอย่างนั้นครับผม เดี๋ยวนี้ผมไม่ใช้โน้ตนี้แล้ว หักหักหักหัก อกหักตลอดครับผม ใช้อะไรครับ พี่ใช้ไงคะ โอ้อ้าว เราให้พี่ๆสามคนลองยกดูก่อนดีกว่าว่าคิดว่าสามคนนี้ใครเป็นตัวจริง คิดว่า
เป็นปริศนาหมายเลขอะไรครับ

ตอนนี้คะแนนเทมาที่หมายเลขสาม นะครับ หมายเลขสาม
ทำไมไม่มีใครเลือกเบอร์สองผมเลยครับ
เขาคือแม่ค้าออนไลน์

ขายเครื่องสำอาง
โอ้โหที่ฟันทงขนาดนั้น

เขาน่าจะเป็นมาในสายแบบการแสดงละคร เวทีอย่างเงี้ย อ่า อืม

ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นนักแสดงมากกว่า
เอาละวิเคราะห์กันดีนะครับ
วิเคราะห์กันดีแต่จะถูกหรือไม่ยังไม่ได้ตัดสินอะไร
เพราะฉะนั้นตอนนี้จะให้ทั้งสามคน

เราจับแจกให้ผู้โชคดีที่มาร่วมสนุกกับทางรายการ
โดยในวันนี้เรามีคุณลุงขันตรีฉันหรือฉายาลุงขันมือเหล็ก
ผู้มีอาชีพทอดไก่ขายในเมืองเชียงใหม่นี่แหละครับ
แต่ความสามารถพิเศษของลุงขันก็คือ
สามารถใช้มือเปล่าๆทั้งตักทั้งทอดไก่แทนตะหลิวในน้ำมันเดือดๆได้ครับ
ซึ่งดูแล้วความร้อนทำอะไรมือแกไม่ได้จริงๆครับ
และในวันนี้ลุงขันจะทำลายสถิติใหม่ของแกด้วยการหยิบไข่ต้ม สิบห้า ฟองในน้ำเดือด
แม่โดยให้ดารามหาสนุกทั้งสามทายว่า
แกจะใช้เวลาหยิบไข่ทั้งหมดเท่าไหร่
และผู้โชคดีในรายการจะเชื่อดาราคนใด
ถ้าเลือกคำตอบที่ถูกรับรางวัล สามพัน บาท
แต่ถ้าเลือกผิดรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท

เขาจะใช้เวลากี่นาที
คุณหอยครับ ผมเชื่อว่าน่าจะมากกว่าหนึ่งนาทีครับ

เขามาระดับนี้แล้วเขาเขาเซียนมากแล้วค่ะ
ฉันว่าน่าจะน้อยกว่าหนึ่งนาที

ผมว่าเอาว่ามากกว่าหนึ่งนาทีครึ่งแล้วกันขึ้นไป
พี่หอยบอกว่าเกินหนึ่งนาที

พี่ชามบอกว่าน้อยกว่าหนึ่งนาที
ส่วนพี่เป้มากกว่าหนึ่งนาทีครึ่งอีก
ตาหน่อยจะเชื่อใครพี่หอยพี่ชามหรือพี่เป้ลูก

ถ้าน้อยกว่าหนึ่งนาทีหนูรับไป สามพัน อ่า
แต่ถ้ามากกว่าหนึ่งนาที

หนึ่งสองสาม
เอาแล้วนะ เออเอาเลยเดี๋ยวไม่ทันแล้วสอง

โอ๊ย
หมดแล้วครับหมดแล้วครับเท่าไหร่ครับ

ท่านผู้ชมครับ เวลาที่ทำไปคือ
วินาทีครับ

ลุงขานน่ารักมากเลย
ลุงขันทำให้น้องตะหน่อยเนี่ยได้ตังค์ไป สามพัน บา
เย้
ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
สาวสาวไอ้คนจนจน
บ่มีรถยนต์ขี่ควายน้องเห็นใจอ้าย
ไปขายควายเหียก่อ
กลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกและโชว์วันนี้นะครับ
เป็นช่วง โชว์มหาสนุกนั่นเองครับ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะให้ปริศนาทั้งสามของเราเนี่ย
มาโชว์ความสามารถพิเศษให้ดูค่ะ

หมายเลขจะออกมาโชว์ความสามารถพิเศษ
ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์กันในรอบสุดท้าย

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
เรามาพบกับปริศนาคนแรกเลยครับ

ย
เอ้า
อ้าว แล้วปริศนาอยู่ไหนเนี่ย

โอ้ย เก่งมากเลยอะ โอ้มาเลยมาเลยมาเลย

น้องๆทุกคนที่บรรเลงดนตรีว่าเพราะให้เรา

เดี๋ยวก่อนโชว์เมื่อกี้ที่จบไปเรียกว่าอะไรครับ
เป็นโตครับเล่นโตครับ
ครับเป็นการละเล่นของ เชื้อชาติอะไรครับ
ไทยใหญ่ครับ อ่าฮะอ่าฮะ อ้าวแล้ว
แล้วก็คือหมายถึงว่าอยู่ชมรมร้องประส

ร้องประสานเสียงเป็นหลักครับ

ปริศนาหมายเลขหนึ่งครับ

มาถึงโชว์ต่อไปดีกว่ามาดูกันเลยครับ
กับปริศนาหมายเลขสองครับ
เอาล่ะ
ว้าวว้าวว้าว

สุดยอดมากสุดยอดมาก
ขอบคุณนะครับ
ได้มั้ยคะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สุดยอดมากสุดยอดมากขอบคุณนะครับนัก ดนตรีนักแสดงทุกคนนะค รับด้านล่าง ขอบคุณค่ะ
ที่จบไปนี่คือกลองสะบัดชัยถูกต้องไหมลูก

เคยฝึกเป็นมือฉาบเหมือนกัน

มาแป๊บเดียวครับจุงจุงจุงจุงจุงจุง

แล้วไอ้กลองสะบัดชัยกับการร้องประสานเสียงเนี่ย

เออหนูกำลังบอกว่าตีหน้าพี่
หน้าเขาเหมือนวัวเหมือนควายเหรอลูก

โอเค อ้าววันนี้ขอบคุณมากๆนะ
สำหรับปริศนาหมายเลขสองครับ
อ้าวและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ
หมายเลขสามกันเลยครับ โย้ย

เหมือนกล้าเล็กอร่อย
แต่รู้ให้เหมือนกลับขาว
สงสัยแค่เมื่อวันอาทิตย์
โอ๊ย

โอ๊ย

การแสดงที่จบไปเรียกว่าอะไรครับ
การแสดงตีกลองไทโกะครับ

ไทโกะจะแสดงในใน โอกาสต่างๆของประเทศญี่ปุ่นครับ

ผมฝึกตีกลองอยู่สามปีครับ

ตีกลองมันเกี่ยวอะไรกับคอรัสครับ

จริงไม่ไม่เกี่ยวข้องกันครับผม

ปริศนาของเราทั้งสามคน

ทำการแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาไปชั่งน้ำหนักดูครับว่าอยากจะเชื่อใคร
แต่ตอนนี้เชิญทั้งสามปริศนา

อยู่ทางนี้

หลังจากชมการแสดงเสร็จแล้ว

ประทับใจครับเก่งมากๆทั้งสามคนเลยครับ

เป็น กิจกรรมที่ใช้กำลังมากแล้วก็ใช้วินัยด้วย
ชอบคำนี้นะต้องใช้ วินัยคนจะฝึกทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีวินัย ไม่ว่าจะ เป็นอะไรก็แล้วแต่พี่หอยครับ มีวินัยด้วย ใช่ ค่ะ ของคุณต้องใช้อะไรนะ วินัยวินัยค่ะวินัยครับ
ผมใช้สมเกียรติครับ ปล่อยมันเถอะครับปล่อยมันเถอะ ผมไม่ใช้วินัยฮะผมใช้สมเกียรติ ไม่ก็อนิรุทธไปไม่ไม่ใช้ วินัย นะครับแต่ ผมบอกได้เลยว่าครับ อ๋อครับผมครับ
ส่วนน้องชาม๑กับ๓ครับ
จนถึงตรงเนี้ยน่าจะผิดหมด แต่รอบเนี้ย

ต้องเลือกกันแล้วที่เปลี่ยนไม่ได้แล้ว รอบนี้ ต้องเลือกแบบจริงๆนะคะ เปลี่ยนไม่ได้แล้วถ้าพร้อมแล้ว ยกครับ โอ เอาแล้้วเป้นะครับเลือกหมายเลขหนึ่งคนเดียวครับส่วนน้องชามหนึ่งกับสามครับ หอย นะครับ ทีแรกคุณไม่เชื่ออะไรใครเลย คนเดียวเลย อืม ครับ
ทำไมหนึ่ง สอง สามเลยครับ
เอ้าถ้าอย่างนั้นตอนนี้
เราจะมาดูแล้วนะครับว่าใครสามารถนะครับ
ทายปริศนาตัวจริง
ที่บอกว่าเป็นนักร้องประสานเสียงได้ถูกต้องนะครับ

ตัวจริงของการเป็นนักร้องประสานเสียงวันนี้
ใครคือนักร้องประสานเสียงตัวจริง

สามคน สาม คน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว

เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาเอ้ย

เดินลงอะไรไปขนาดนั้น เดินลงไป
ใครเป็นนักร้องประสานเสียงตัวจริง

โอ้โห ฮะ

หมายเลขหนึ่งทำอะไรบ้าง

ก็ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมอยู่ค่ะ

ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวารีเชียงใหม่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับที่มาเป็นปริศนาให้เรานะครับขอบคุณน้องทั้งสองคนครับหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองครับ ส่งเลยครับมาเลยนี่ ปริศนา หมายเลข สามซึ่ง ทำให้ผิดหมดเลยครับ ทั้งสามคนนะครับไม่มีใครทายถูกเลย นี่เดี๋ยวก่อนอะไรยังไงถึงมาเป็นนักร้องคอรัสครับ มาคุยกับตัวจริงของเราดี กว่า ใช่ อ่าจริงๆเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วครับแล้วก็ช่วงมต้นเนี่ยได้เข้าโรงเรียนสารศาสตร์เขามีวงของเขา
เพื่อนรู้ว่าผมร้องเพลงได้เขาก็ชวนเข้าวงตั้งแต่มต้นเลยครับ โอ้

อยู่วงขับร้องประสานเสียงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่

แต่เดี๋ยวก่อนดูโชว์ เดี๋ยวเราบอกกันก่อนว่าพวกพี่ทั้งสามคนตอบผิดหมดเลยนะคะ

เดี๋ยวเราจะมาชมโชว์พิเศษจากคณะประสานเสียงนะครับค่ะ
ซึ่งมาจาก มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มช
ครับแล้วเราก็ยังมีคณะสล้อซอซึงนะครับของครูแอด
มาร่วมประสานด้วยเพื่อให้มันเกิดเป็นโชว์ที่ยิ่งใหญ่ในรายการของเรา
จะเป็นอย่างไรพบกับโชว์ได้เลยครับ

ตอนยอ

สาวสาวไอ้คนจนจน
บ่มีรถยนต์ขี่ควาย

ไปขายควายเหียก่อน
หายไม่เห็นเนาะ ตอนย้อนตาตอน
ย้อนตะตอนย้อนตอนย้อน
ตอนยอน ขายควายได้เงินสามปัน
แจ่มจันทร์ไอเหลือเหล็กหนวด
ถนาสองตัว
ขายงัวเหียก่อน

บันักตันใดถ้าบัแต่งตอนนี้ก็

ใครท้อขัดใจแต่น้องจะไปฟังกึดเมิน

ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ควายงัวได้เจ็ดพันตา
ย เสียดายบ่ได้ไถนา

ไปขายนาเฮีย ก่อน อ้าวขายขายขายให้หมด
ยอนตาตอนยอนตาตอนยอนตอนยอนตอนยอน
ไถนาสำเร็จเป็นดี
ก็มีแล้วเหลือแต่ตัวเขารู้กันทั่ว

ตัวเฮียก่อน ก่อนย้อน
กอนยอ ตากอน
ยอนตอนยอนตอนยอน ตอนยอนตาตอนยอนตาตอนยอนตอนยอนตอนยอน

เรามาจับใหญ่กันเลยดีกว่านะครับ
ใครที่เปิดเจอรถมหาสนุกคนนั้นคือคนที่เข้าสู่รอบแจ็คพอตนะครับ
ส่วนคนที่เจอรถตุ๊กๆคือกลับ กรุงเทพครับกลับบ้าน
กลับกรุงเทพกันได้เลย
อ้าวถ้าพร้อมแล้ววันนี้เราจะให้ผู้หญิงเป็นคนเลือกก่อน หนึ่ง โอเค

เอาล่ะครับใช่รถมหาสนุกไหม หนึ่ง
สอง สามใช่อะสิ

เอาแล้ว แล้วแต่นะ ไปแล้ว

พี่เป้ครับเหลือสองกับสามครับ

หนึ่ง สอง สามหมด

ทำไมผมดวงดีพอมาเชียงใหม่ผมดวงดีวะเนี่ย

รถมหาสนุกครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นดีกว่าว่าแจ็คพอร์ตจะแตกไหม

แม่ไม่นึกเลยว่าคอรัสเราจะเต้นได้พริ้วขนาดนี้
วเขานี่แบบพลิ้วมากเลย

จะต้องเลือกห้าแผ่นป้ายจากสิบสองแผ่นป้าย
ให้ตรงกับห้าแผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุกตัวจริงเลือกไว้
แต่จะมีแผ่นป้ายหยุดเกมอีกหนึ่งแผ่นป้าย

แต่ถ้าสามารถเปิดได้ตรงกันหนึ่งคู่รับ หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งแสนบาท สิบสองแผ่นป้ายของเรามีอะไรบ้างคะพี่โน่
ก่อนที่จะเลือกนะครับแน่นอนนะครับ
เรามาดูกันว่าแผ่นป้ายของเราผู้สนับสนุนมีอะไรมีใครกันบ้างครับ

และ เบเน็ตครับ
มา เริ่มกันเลยดีกว่าแผ่นป้ายแรกกับแผ่นป้ายอะไรดีคะ
วัดพันเตาแผ่นป้ายที่สองค่ะ
คะ ประตูท่าแพ ที่นี่เลย

เปิดออกมาเป็นวัดศรีสุพรรณ

พี่หอยเปิดเจอวัดเชียงมั่นนะ เจออะไรก็

วันนี้ต้องขอบคุณปริศนาที่น่ารักของเรานะครับ

พี่หอยเลือกป้ายและเลือกตำแหน่งที่วางได้เลยครับ

อ่าโอเคเอาไว้ตำแหน่งไหนครับ

เบนเน็ตนะครับ ตำแหน่งไหนครับ เบนเน็ตนะ สี่ฮะ

เบนเน็ต

ตำแหน่งไหนครับ

โอ้โห มาเลยครับแว็กซี่ตำแหน่งที่หนึ่งครับ อุ้ย
เหลืออีกสองแผ่นป้ายครับที่จะต้องเลือก

ว่าไง Family Guard ฮะ Family Guard

ไฟลายฮะ ไฟลาย
เอาล่ะครับ

เอ้า ดีกู

นะครับ

บ

โอ้โห

พระบรมอนุสาวรีย์สามกษัตริย์

จะตรงหรือไม่ตรง

วัดเจ็ดยอดครับ

หมื่นหนึ่งแผ่นสุดท้าย

วัดศรีสุพรรณมีไหม

ถ้าว่าวันนี้คุณหอยรับรางวัล

สามหมื่นบาท
มาดูแผ่นป้ายที่เหลือกันดีกว่า

มาดูที่ Dutch Mill Delight นะครับ
วัดพระธาตุดอยสุเทพครับ

เชียงมั่นตัวหยุดอัน อยู่ตรงนี้นี่เอง

ประตูท่าแพอยู่นี่อยู่ที่เบอร์ดี้ตำมั่ว
วัดสวนดอกครับและคอมแพคเบรกแน่นอน

อยู่นู่นออกมาจากที่แรกอ๋อโอเคครับวัดเจดีหลวง
อะดูฝั่งหนูบ้าง ฝั่งหนูโฮมมี่นะคะโฮมมี่เนี่ยเป็น
นี่ไงเลือกไม่ไม่เลือกอะ นี่ Fineline นะคะ Fineline นี่เป็น
วัดเจ็ดยอด แว็กซี่ แว็กซี่ พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ จ้า
ครับ คอมแพคเบรก วัดพระสิงห์ แล้วก็สุดท้ายเบอร์ดี้ค่ะ เบอร์ดี้นี่วัดสวนดอก น่าจะหยุด ไม่มีตัวหยุด
ด้วย ว่าเก่งมาก
สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆสำหรับน้องๆที่มาเชียร์นะครับครับ
ขอบคุณนักแสดงขอบคุณปริศนาทั้งสามท่านขอบคุณคณะนักแสดงทุกอย่างค่ะ
ที่มาร่วมสนุกสร้างสีสันให้กับรถของเรา เราก็จะสนุกกันแบบนี้ในสัปดาห์หน้าต่อกับรถมหาสนุกนะครับ ค่ะ
อย่าลืมครับทุกวันเสาร์นะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
คุณไม่ต้องมาเพราะว่าเราจะมาหาคุณมาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้น
มาที่ไหนโอ้โหสนุกที่นั่นเพราะ เราคือรายการรถ ค่ะ รถมหาสนุก วันนี้ลาไปก่อนครับ
สีสันมันดูน่า